วันนี้ค่ะเราจะพาไปพูดคุยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เห็นหน้าเห็นตานะนิดหน่อยนะคะ

กับคุณเต็มวุฒิสิทธิ์นะจ๊ะติดตามกันจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ

พี่เต็ม ยู เอส ที นั่นเองนะคะ โอ้โห ยู เอส ที นี่กี่ปีแล้วคะ ยู เอส ที ครับ โห
ย้อนกลับไปนั่ง time machine เลย ปี สาม
เจ็ดครับ ครับ สามเจ็ดโอ้โ ห

เป็นอะไรที่เป็นเป็นเหมือนกับว่าจุดจุดสนใจ

ว่าตอนนั้นเราไม่ได้มี แอปพลิเคชัน

เพราะฉะนั้นเพลงทุกอย่างหรือว่าการสนใจ

แล้วก็ช่วงหนึ่งพี่เต็มก็หายไปเลย

ก็จริงๆแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่หายไปนะครับ
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ออกเทปไม่ได้ไม่ได้อะไร
แล้วก็ไปแต่งเพลงให้ให้คนในแกรมมี่นะครับ
ว่าจะเป็นพี่ตินาแคทริยาอิงลิช ไปอยู่
ไปอยู่เบื้องหลังครับหรือว่าซาซ่าหรือว่าหลาย ๆ คนนะครับ
แล้วก็ ออกมาทำเพลงของตัวเองบ้าง
ก็ไม่มีอะไรดีไม่ดีพอสักอย่าง อย่างฉันนั้นคงยังห่างห่างไกลชีวิตเธอ

ก็คิดว่าชีวิตนี้น่าจะมีสักครั้งหนึ่งนะ อ๋อ
ก็ต้องถามว่าตอนนี้พี่เจมส์ทำอะไรอยู่บ้างคะ?
ก็ตอนนี้เนี่ยจริงๆมีออกซิงเกิลของตัวเองด้วยนะครับผมอ่าค่ะ

แต่เร็วๆนี้ เดี๋ยวแฟนๆได้กลับมาเจอกันแน่นอ ที่ครับ

คติประจำใจที่ทำให้เราอยู่วงการได้ยาวนานขนาดนี้ค่ะ
ก็จริงๆมันหลายอย่างนะครับที่จะทำให้ เราอยู่ในวงการได้นานขนาดนี้ ค่ะ
แต่คติประจำใจของผมก็คือผมทำวันนี้ให้ดีที่สุด
คิดว่าเราทบทวนแล้วว่าเราเต็มที่หรือยัง
ส่วนถ้ามีแฟนเดินมาทักว่าสบายดีหรือเปล่าพี่เต็มจะบอกว่าไงคะ?
สบายดีหรือเปล่า ข่าว ข่าวไม่เคยรู้ โอ้โห เอ็กซ์วาย แซด เลย

สบายดีครับผมเรื่อยๆ ครับ ค่ะ อ่า
แล้วบันเทิงไทยรัฐของเราก็มีของฝากให้ด้วยนะคะ เป็นกระเป๋าเดินทาง

แล้วก็ก็ต้องขอบคุณพี่เต็มด้วยนะคะ ยังไงก็รอฟังเพลงนะ คะรอฟังค่ะ

ผมทำวันนี้ให้ดีที่สุด คิดว่าเราทบทวนแล้วว่าเราเตาเต็มที่หรือยัง